เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองคืนที่ผ่านมานะคะ
ทะเลาะกันกลางวงเล่าค่ะแล้วก็ยิงกัน
มีคนเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสอง
แล้วคนที่ก่อเหตุก็เป็นรุ่นพี่ของคนที่เสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ในพื้นที่ตำบลยับล่องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ในซอยข้างร้านการยางและโต๊ะสนุกเกอร์

พบศพนายประนดละนินอายุ๓๒
เขามีฉายานะคะผู้เสียชีวิตคนนี้
ฉายาเขาก็คือตองวัดเรียบ
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดที่หน้าอกสามนัด
แฟนสาวของผู้เสียชีวิตนั่งร้องไห้อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
ใกล้กันมีรถกระบะจอดอยู่
สภาพคือถูกกระสุนยิงเป็นรอย
มีรูกระสุนอยู่สองรูมีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีคนเจ็บอีกสองคน
นายสารวุฒิเสาเวียงหรือไฮอายุ
โดนยิงเข้าที่ข้อเท้าขวา
นายสิริชัยดวงแก้วหรือในต้อมอายุ
โดนยิงเข้ากลางลำตัวกระสุนทะลุปอด

กู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลศรีสะเกด

ผู้ก่อเหตุเป็นรุ่นพี่ของผู้ตาย
หลังก่อเหตุน่ะหนีไปค่ะ

นายเฉลิมชัยพารุ่งโรศหรือในโต้งอายุสี่สิบสี่นะคะ
ทีนี้ค่ะเรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไง

นายประนดหรือตองวัดเรียบผู้ตายเนี่ยค่ะ

คนได้เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้นะคะ
ดื่มเหล้ากันอยู่ข้างบ้าน หลังจากตองวัดเลียบ
ออกมาจากคุกพ้นโทษคดียาเสพติด
ก็เลยมากินเหล้ากับเพื่อน เมา ทะเลาะกับเพื่อนรุ่นน้อง ครับ
ทำให้ในโต้งที่อยู่แถวนั้น
ไม่ได้ดื่มเหล้าด้วยชักปืนยิงใส่ต่อวัดเรียบเลย
สามนัด นี่นะคะ ยิงเสร็จ เขาก็เหมือนกับพยายามจะดูว่ายิงแล้วตายหรือเปล่า
อืม ตอวัดเรียบไม่ตายพยายามจะหนีตายแต่วิ่งไปได้ไม่ไกล
ไปสะดุดล้มอยู่ที่หลังบ้าน ในโต้งตามไปยิงซ้ำเอาให้ตาย ครับ
ตามไปยิงซ้ำจนตายนะคะ ทีนี้ค่ะนายเฉลิมชัยก็คือไปมอบตัวกับตำรวจ
ที่สพเมืองศรีสะเกดนะคะครับพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
นายเฉลิมชัยคนนี้ก็คือในโต้งอะค่ะชื่อเล่นเขาชื่อโต้งไปมอบตัว
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจเขม่าวดินปืนแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำ
โต้งบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะในโต้งกับน้องชายและเพื่อน
ก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันครับตองวัดเรียบกับเพื่อนเพื่อนอะ
มาขอเคลียร์ปัญหากับน้องชายแต่เคลียร์ไม่สำเร็จ
แต่ว่าทางฝั่งของตองวัดเรียบเขามีปืนแล้วเหมือนเขาจะมาหาเรื่องก่อน
โต้งบอกว่าผมก็มีปืน ผมเลย ป้อง กันตัว ไป อืมได้ คำตอบ ที่นู่นครับ
ครอบครัวรับศพของในตองวัดเรียบมาประกอบพิธีทางศาสนา

มีพิธีรดน้ำศพบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ
โดยเฉพาะคุณแม่และแฟนสาวก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ทีมข่าวของเราได้คุยกับแฟนสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสาวฮัทไทยการอายุยี่สิบหกปี
คือเธอก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะคุณผู้ชม

นัดเคลียร์ปัญหาคาใจกับโต้งและตั้ม
ซึ่งเป็นน้องชายโต้งรวมถึงเต๋าด้วย
เพราะว่าเคยเป็นสายล่อซื้อยาเสพติดมาสามเดือนก่อน
แฟนนุ่มของเธอไปถึงที่เกิดเหตุตอนสาม

เนี่ยตามไปถึงประมาณสี่ทุ่มแล้วก็คุยกัน
คุยกันเสร็จ ก็เหมือน กับเคลียร์กัน เรียบร้อย แล้วนะนี่แหละก็ไปนัด เคลียร์ใจก็ เคลียร์
ก็นั่งดื่มกินกันตามปกติแต่อยู่ดีมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลย

สิ่งที่เห็นก็คือแฟนนุ่มของเธอถูกในโต้งยิง

ซึ่งเป็นกลุ่มในผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะมายิงซ้ำ
เธอบอกว่าเธอกังวลใจกลัวว่าคดีนี้จะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะจริงแล้วมันมีกล้องวงจรปิด
แต่พอหลังเกิดเรื่องอ้าวกล้องถูกถอดไปแล้ว

เขาไปล่อซื้อยากันนี่แหละพี่
แล้วทีนี้พี่แฟนหนูน่ะเขาแบบเขาเหมือนเคารพเคารพพี่เต๋ามาก
แล้วเขาไม่พอใจตรงที่ว่าเป็นเพื่อนกันทำไมถึงทำแบบนี้
เขาก็น่าจะพูดแบบประมาณว่าเออทำไมถึงทำกันแบบนี้อะไรแค่นั้นแหละมั้งค่ะ

ไม่นะคะเสียงโวยวายไม่เพราะว่าเสียงมันก็ดังเนอะพี่มันมีตั้งสามวง
เสียงมันก็ดังได้ยินอีกทีก็เสียงปืนเลย
อยากให้ให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดคนคนทำสองคนจะเอาแค่พี่ชายมารับคนเดียวไม่ได้
แล้วหนูก็เป็นห่วงแบบเออถ้า ถ้าน้องชายเขายังรอดอยู่แบบนี้แล้วพวกหนูจะปลอดภัยหรือเปล่า
แฟนสาวของผู้เสียชีวิตเขามองว่ามันไม่ใช่แค่โต้งไง
ที่เป็นคนไปยิงน้องชายของโต้งร่วมด้วยหรือเปล่า
นี่นะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีเพื่อนของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเราด้วยเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยครับก็คือยิง เดินมายิงเลยครับ
นั่งอยู่ข้างผู้ตายแต่ว่าตอนที่มายิงเนี่ยตอนที่มายิงเนี่ยตอนนั้นผมไม่ได้นั่ง
ผมลุกออกมาก่อนลุกออกมาแป๊บเดียวผมเดินไปหาน้อง
แต่ว่าไม่ได้เดินไปไกลครับก็เหมือนเดินไปอีกโต๊ะนึง
แต่มันโต๊ะเป็นโต๊ะที่ติดกัน แล้วไปหาน้อง
แล้วทีนี้ผมกำลังเดินกลับแล้วก็เห็นตอนยิงเลยก็เท่านั้นครับ
เป็นการนัดนัดคุยกันหรือนัดดื่มกันปกติครับ
ไม่ได้โทรตามว่าไปนะจะมีเรื่องนะอะไร

ไปบ่อยไหมผมไม่เคยไปครับ ใช่ครับ ผมไม่แน่ใจครับ
ส่วนคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะนางแตงอายุสี่สิบเก้าปี
รับว่าลูกชายเพิ่งพ้นโทษ
คดียาเสพติดออกมาคือติดคุกอยู่เจ็ดเดือน
ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคือมันน่าจะเป็นลักษณะที่ว่าทะเลาะกันนั่นแหละ

เพราะว่าตั้งแต่ลูกออกมาจากเรือนจำลูกยืนยันรับปากกับแม่ว่า
จะไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดอีกแล้ว คงขัดแย้งกันในกลุ่มเพื่อนลักษณะประมาณนี้ค่ะ ครับ
ต่างคนต่างไอ้นี่อยู่ค่ะยังไม่ได้พูดอะไร
ยังไม่ได้คุยกันค่ะ แต่เขาแหละลูกสะพ้ายเป็นคนโทรหาแม่
ตอนตีสองก็ไปเจอลูก ทีแรกบอกว่าก็ยังไม่ตาย
คนเดียวน่ะเนาะที่ว่าไปซ้ำคือคนเดียวไม่มีเพื่อนร่วมก่อเหตุใช่ไหม อันนี้
อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะ อันนี้ไม่ทราบแน่นอนค่ะ
ว่าคนเดียวหรือสองคนหนูไม่ทราบค่ะ
ตำรวจสพเมืองศรีสเกตก็ควบคุมตัวในโต้งนะคะ
ดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนเนี่ยค่ะต้องตรวจสอบว่าปืนมีทะเบียนหรือเปล่า
ถ้าไม่มีก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะคะเรื่องของการครอบครองปืน
เรื่องของการพาปืนไปในที่สาธารณะก็นำตัวผู้ต้องหาฝากขังต่อสารนะคะ
ทีนี้ก็ต้องฝากตำรวจขยายผลให้นิดนึงอย่างที่แฟนสาวของผู้เสียชีวิตบอกไป
ว่าเขาสงสัยว่าใช่ในโต้งคนเดียวหรือเปล่าที่ก่อเหตุนี้